เป็นยังไงคะก็โชว์ความวงความหวานกันไปอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะ
ที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับมาเลยวันนี้
คุณอ้ำพัชราภาค่ะหลายคนแม่ไปเมืองนอกกับโครงกับใคร
ไปกันถึงฝรั่งเศสเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ
ไปกับเพื่อนชายไฮโซโพกนั่นเองค่ะคือคือก่อนหน้านี้ก็มีแต่เพื่อนมาเม้นต์มาแซวนะ
ไปด้วยกันไม่เห็นลงรูปคู่เลยอะล่าสุดค่ะสไลด์ดู ไอ จี Story นะคะ
ของหนุ่มพกเช้านี้ปรากฏค่ะหลักฐานชัดเลยนะคะว่าคุณอ้ามกับคุณพกเนี่ย
ไปด้วยกันชัวร์ค่ะก็เป็นภาพสามคนที่พกลงขอบคุณเพื่อนที่ฝรั่งนะคะ
เพื่อที่ฝรั่งเศสค่ะที่มาดูแลแต่เห็นแค่แม่อ้ำยิ้มข้าง
วดพี่พกก็กระดกพร้อมตาหวานขนาดนั้นเลยนะโอ้โห
เท่านี้ค่ะแฟนคลับก็ฟินนะคะไม่รู้ว่ากลับมาจากแค่เพื่อน
จะกลับมาเป็นคนรู้ใจจริงหรือเปล่าแหมแค่เห็นรูปขนาดนี้
แฟนบอกเลยว่าฟินมากเลยนะคะยินดีกับเขาไปด้วยเลยอย่างนี้
ก่อนหน้านี้คนเข้าไปเม้นแซวว่าเห็นพี่อ้ำไปต่างประเทศ
เห็นคุณพกไปต่างประเทศและไปประเทศเดียวกัน
แต่เอ๊ะไม่มีรูปคู่กันเข้าไปด้วยกันหรือเปล่า